แต่ว่าก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุก่อนเลยครับ
ที่พระนครศรีอยุธยากลางดึกที่ผ่านมานี่เอง
มีกระบะซึ่งเชื่อว่าน่าจะไม่ชินเส้นทางคุณน้ำแข็ง ค่ะ
ขับไปแล้วไปตกคลองชลประธานตรงเนี้ย
แล้วเห็นว่าตอนเกิดเหตุเสียงเอี๊ยดดังเลยนะ
แล้วก็โครมลงไปชาวบ้านเขาได้ยินกัน
หายท้องเลยล้อชี้ฟ้าแบบนี้ครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยอายุทยารวมใจ
เจอคนขับกระบะติดอยู่ในรถ
ทำยังไงดีล่ะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างครับ
พอตัดถ่างได้ก็งัดตัวคนขับออกมาจากรถได้
แต่ว่าคนขับก็เจ็บหนักอยู่คุณผู้ชมฮะเจ็บสาหัสเลย
นำตัวเขาส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาไป

ดังสนั่นเลยแล้วก็มาดังมาถึงในบ้านพวกเขาเลยครับ
ก็พากันวิ่งออกมาดูมาเจอกระบะคันนี้
คว่ำอยู่ในคลองแล้วก็เลยแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือ
โชคดีเรื่องเดียวที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม
ก็คือคลองนี้น้ำมันแห้ง
พอแห้งปุ๊บคนขับก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตครับ
เบื้องต้นตำรวจสพพระขาวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

สันนิษฐานว่าคนขับกระบะคนนี้

อาการดีขึ้นก่อนแล้วตำรวจจะไปสอบปากคำ
เพื่อถามถึงสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ